เชื่อว่าหลายคนยังไม่ได้นอน

เชื่อว่าชาวเน็ตตาค้างกันตั้งแต่เมื่อคืน
เพราะว่าอยากรู้ว่าใครเป็นคนโพสต์

แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเฟซบุ๊ค
เธอกลับมามีชีวิตโลดแล่นอีกครั้ง
แล้วเหมือนจะกระจายแล้วก็ส่งต่อ

ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้

มีการเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกในรอบสามเดือน
หลังจากที่เธอนั้นเสียชีวิตไปค่ะ
โดยมีหลายรูปหลายโพสต์เลยนะคะ
อัปเดตเป็นระยะตลอดทั้งคืนค่ะ

โบกมือแบบนี้หลายคนคุ้นตากันอยู่แล้วแหละ

รูปหญิงสาวคนนั้นหันหน้าปรากฏมาก็คือ

รวมไปถึงภาพคู่กับกระติก
แล้วก็รูปรวมที่คุณแตงโมเป็นคนเซลฟี่
ธรรมนองที่บอกว่าจะขอเปิดเผยความจริงทั้งหมด
แล้วก็ประกาศให้รู้ด้วยว่าคนที่โพสต์เนี่ยคือแตงโมเอง
เธอยังไม่ได้ตายตัวเนี่ยอาจจะตาย

หลังจากนั้นค่ะบรรดาเพื่อนพ้องคนสนิทรวมไปถึงทนายของคุณแม่
ออกมายืนยันนะบอกว่าพวกเขาไม่ใช่คนที่โพสต์

หลายคนก็เลยอยากรู้จริงมีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะไม่ว่าใครจะโพสต์ก็แล้วแต่แหละ
ชาวเน็ตยังไม่เคยเห็นภาพเหล่านี้มาก่อน

มาจากไหนก่อนเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าโพสต์ลงมาเลย

ชาวเน็ตรวมไปถึงคนบันเทิงค่ะตามอัปเดตกันตลอด
คนนี้เลยค่ะคุณพิงกี้สาวิกาเพื่อนสนิทของคุณแตงโมเหมือนกัน
เธอก็ออกมาโพสต์ว่าคืนนี้สู้ชีวิตมากตีหนึ่งก็ยังไหว
แล้วก็อีกโพสต์ค่ะบอกว่าความยุติธรรมกำลังทำงานอยู่ใช่ไหม
รวมไปถึงคุณตั๊กกะแตนชนระดาก็ตามเรื่องนี้เช่นเดียวกันคุณผู้ชม
ขณะเดียวกันค่ะคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโม
ก็ลงไอจีสตอรี่เป็นภาพนี้เอาไว้ด้วย
นี่แหละค่ะเป็นภาพคุณแตงโม
มาจนถึงตอนนี้เนี่ยแม้ว่าเฟซบุ๊กนั้นจะถูกปิดลงไปแล้ว
แต่ก็ยังมีแอคเคาน์ใหม่สร้างขึ้นมาเรื่อยค่ะ
แล้วก็ประกาศด้วยนะคะบอกว่า
หากยังไม่มีใครออกมาพูดนะ
เขาจะรอความจริงจากปากทุกคนที่อยู่บนเรือ
หากยังไม่มีใครออกมาเปิดปากแล้วก็
เขาจะขอเปิดเผยเรื่องทั้งหมดเองนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
ยังไงก็ต้องรอติดตามต่อไปแล้วจะบอกเลยว่า
ระหว่างที่เราอ่านอยู่นี่นะคุณผู้ชมนะ

เขาลงภาพเป็นภาพที่เหมือนผู้หญิงสองคนค่ะ
นั่งอยู่ท้ายเรือคุณผู้ชมแล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่า
คนที่นั่งอยู่ท้ายเรือก็คือพวกเธอไอ้เพื่อนรัก
ตั้งแต่สองทุ่มสี่สิบห้าทานโทษนะคะที่ฉันอ่านตามเขาเลย

ถ้าใครอยากจะเห็นภาพสุดท้ายในเครื่องโมเดี๋ยวจะลงให้ดูกัน
เอาเป็นว่าตอนนี้หลายคนก็ตามต่อนะว่าไอ้เพื่อนรักที่ว่าเนี่ย
มันจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีกหรือไม่นั่นเองนะคุณผู้ชม

เข้ามาโพสต์ใต้ภาพที่เชอรี่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้

เขาบอกว่าผู้จัดการคนนี้แหละที่เห็นเงินดีกว่าเพื่อนนั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะ
เขาบอกว่ามันจะมีคนบางประเภทที่เห็นเงินและผู้ชายดีกว่าเพื่อน
และมันดันเป็นกฎเหล็กของเราด้วยไง
ไม่ชอบมีปัญหากับเพื่อนเพราะเหตุผลนี้

ภาพนี้แต่ว่าใต้ภาพนี้เนี่ยเขาก็จะมีการโพสต์แบบนี้นะคะ

แล้วแอคเคาน์นี้เขาบอกว่าเนี่ยผู้จัดการคนนี้แหละที่เห็นเงินดีกว่าเพื่อน

ขนลุกอยู่นะไอ้เพื่อนรัก
ใครโพสต์อะแล้วเป็นภาพที่แบบว่าเพิ่งเคยเห็นแบบใหม่ด้วยอะ โอ้
เป็นว่าเดี๋ยวรอตามต่อกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ